ต่อกันที่จังหวัดนครพนมนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของการขับรถ ให้ระวังกันหน่อย ครับ ครับ อืม
ข่าวนี้เป็นข่าวเศร้าเพื่อนซีเพื่อนสนิทสองคนเลย
ขับรถมากำลังจะไปฉลองไปกินกับแก๊งเพื่อนด้วยกันอีก เจ็ดแปด คนกลางทุ่งนา
ปรากฏว่ามันมีจังหวะที่เป็นเหมือนทางโค้งหักศอก

พอบอกโค้งหักศอกถ้าคุณขับมาด้วยความเร็วคุณจะควบคุมรถไม่ได้
แล้วสภาพเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
รถเนี่ยตกลงไปในบึงห้วยตรงนี้นะคะ กลายเป็นตายคู่นะคะ เพื่อนซีสองคนนี้
ที่เกิดเหตุนะคะอยู่ในลำห้วยบึงคำเตยค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนมนะคะ
คือรถคันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าพลิกคว่ำอยู่ในลำห้วยกว้างถึงห้าเมตรลึกสองเมตร
ตรงนั้นนะคะเป็นทางโค้งหักศอกห่างจากหมู่บ้านนะคะสักประมาณสองร้อยเมตร
นายโชคชัยลามีอายุห้าสิบปีคนขับและอีกคนนึงเป็นเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน
คือในการพรมศรีธรรมอายุห้าสิบปีเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ญาติคนตายบอกว่าสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนซีกันมาก
ก่อนเกิดเหตุชวนกันขับรถออกไปทุ่งนา
จะไปเลี้ยงฉลองกินข้าวมื้อเที่ยงกันกลางทุ่งนาเลยของญาติ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเอาจริงๆอะก่อนที่จะมาเสียนี่จริงๆจะถึงอยู่
เพราะว่าจะมีเพื่อนอีกนะคะประมาณ เจ็ดแปด คน
แต่กลายเป็นว่าพอมาถึงตรงนี้คงหลุดโค้งค่ะเสียหลัก
แล้วก็เลยตกลงไปในห้วยเลย

ก่อนจะมีชาวบ้านไปพบก็กลายเป็นว่าตายทั้งคู่นะคะ